ครับวันนี้เรามีภาพของกล้องหน้ารถคันหนึ่งที่บันทึกเหตุการณ์
ขณะที่รถกระบะของนายกเทศมนตรีที่หลักหกปฐุมธานีเนี่ย
ประสบอุบัติเหตุขณะลงดอยสุเทพที่เชียงใหม่ ค่ะ นะจนเสียชีวิตพร้อมกันทั้งคันเนี่ยนะฮะ
ห้าศพด้วยกัน รถคันนี้ขับอยู่ข้างหน้านะ ใช่ค่ะ อืม
แล้วจะเห็นภาพช่วงที่รถข้างหลังเนี่ยเสียหลักพุ่งแล้วก็ไปข้างหน้าอีกทีนึงนะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ลงมาด้วยพี่ ทำไงเดี๋ยวหนูจอดรถก่อน พี่หนูจะไปหนูไปทางไหน ได้ พี่ หนูด้วยอะ เปิดไฟฉุกเฉินยัง อุ้ย ใจเย็น ๆเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ชายไปไปข้างหน้าก่อนไปข้างหน้าไปข้างหน้า ไปตอนนี้ไปนี้ไปได้ไปได้คล่อมไปก่อนคล่อมไปก่อน
เข้าไปก่อนซ้ายซ้ายซ้ายซ้ายซ้าย ซ้าย ซ้ายซ้ายก่อนซ้ายก่อน เขาแหกโค้ง มา
ซ้ายซ้ายซ้ายไปซ้ายไปพี่สายอย่าชิดดิ เออ เออซ้าย ซ้าย นี่ไง ซ้าย นี่ไง
ซ้ายไปโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นโอเคโอเค โอเคเดี๋ยวเราไปจอดตรงนี้ โอ๊ย
จอดไม่ ได้ทำไงอะ มันทางลงเขาอะ จอดก่อน

นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เธอกูขาสั่นเลยอะ โอ้ยดีนะฉัน วิ่งหลบอะ อุ้ยเราไม่เห็น
พี่กายเราทำพระก็มาแล้ว
นี่ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงเที่ยงยี่สิบพฤศจิกายนนะครับค่ะ
คือรถคันนี้เขาก็ขับมาตามทางทางลงดอยสุเทพนะฮะ แล้วจังหวะเนี้ย
ฝั่งซ้ายมือนะคือรถกระบะของนายสมพงศ์ศรีอนันต์
นายกเทศมนตรีตำบลหลักหกปทุมธานี เห็นไหมฮะ อืม
ชนข้างทางแล้วก็กระเด็นไปตรงนู้นนะครับ คือจุดตรงนี้อาจจะฝุ่นคุ้งไปหมดนะ ค่ะ
แต่ถ้าตามภาพนิ่งที่ทุกคนเห็นเนี่ยจะคือภาพภาพแรกที่เราเห็นเมื่อสองสามวันก่อน
นี่แหละฮะ แล้วรถคันนี้เขาก็ค่อยเบี่ยงหลบ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาเห็นภาพขณะที่เกิดอุบัติเหตุแบบเต็มตาเขาตกใจทำอะไรไม่ถูก
มันมาทางซ้ายแล้วก็พุ่งไปทางฝั่งขวามือข้างหน้ารถเขาอะ
ก็คือคันนี้ไม่ได้โดนอะไรนะครับแต่แบบเฉียดไปนิดเดียวนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับก็ทำให้เห็นว่าลักษณะของการเกิดเหตุมันเป็นแบบนี้
แต่คันนี้ไม่มีกล้องหลังรถ ก็เลยไม่ได้เห็นว่ารถของนายสมพงศ์ ใช่ค่ะ
นายกเทศมนตรีตะบนหลักหกเนี่ยจังหวะนั้นท่านเสียหลักแบบไหนอะไรยังไง
หลังจากที่มาช่วยกันนะครับในการที่ นำผู้ที่เสียชีวิตทั้งห้า
ไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็ส่งไปถึงบ้านเกิดที่ปฐุมธานี
คือญาติญาติเนี่ยบอกว่า มันมีทรัพย์สินบางส่วนที่ยังหาไม่เจอ นะฮะ
เพราะว่าถ้าดูภาพสุดท้ายที่คณะของนายสมพงศ์แล้วก็ภรรยาไปถ่ายที่จุดชมวิว
ก่อนจะขึ้นรถกระบะขับลงดอยสุเทพเนี่ย แล้วมาทำบุญกันเนี่ย
รวมทั้งภาพเก่าที่นายกสมพงศ์ท่านใส่ของมีค่าติดตัวตลอด
นี่คือภาพที่ถ่ายกันนะฮะ ค่ะ
ก่อนจะขับรถกระบะลงดอยสุเทพเข้าตัวเมืองเนี่ยฮะแล้วประสบอุบัติเหตุเนี่ย
จะเห็นการใส่สร้อยคอทองคำนะครับที่มีเหรียญเสด็จพ่อรอห้ารุ่นปราบพ่อ
ภรรยาของท่านเนี่ยนะฮะก็จะมีสร้อยคอกับสร้อยข้อมือที่ใส่อยู่
ซึ่งยังหาไม่เจอค่ะนะฮะยังหาไม่เจอนี่ฮะ มีแหวนมีสร้อยข้อมือ
ร้อยคอทองคำน้ำหนักสิบบาทพร้อมกับสร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักสามบาท
เหรียญเสด็จพ่อรอห้ารุ่นปราบฮ่อเหรียญรอห้าเลี่ยมทอง
อีกหนึ่งองค์รวมเป็นสององค์ที่หายไปเนี่ย
วันนี้ทางชมรมวิทยุสื่อสารภาคประชาชนชาวอำเภอจอมทอง
แล้วก็ตำรวจสพจอมทองรวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ ใช้เครื่องสแกนโลหะไปสแกนพื้นที่ นะนี่ครับ ค่ะ
เพื่อจะตรวจหาทรัพย์สินที่ยังหากันไม่เจอที่ศูนย์หายไป
แล้วไปเจอเหรียญเสด็จพ่อรอห้ารุ่นปราบฮ่อของนายสมพงษ์แล้วนะครับ
เจอแล้วหนึ่งอย่างนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยยังไม่เจอ
ท่ามกลางความดีใจของผู้ค้นหาคุณเขียนมาสอน
คือเนื่องจากเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ค่อยสบายใจเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันว่า
ตอนช่วงเกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายสูญเสียตั้งห้าศพเนี่ย
มีใครมาหยิบทรัพย์สินผู้ตายเขาติดมือไปหรือเปล่า

ถูกต้องฮะตอนนี้เจอแล้วหนึ่งอย่างนะครับที่เหลือก็ยังต้องหากันต่อนะครับ
ทางญาติญาติลูกชายแล้วก็ญาติญาติของผู้ตายก็ทราบข่าวว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเจอเหรียญเสด็จพ่อรอห้าแล้วนะครับ
ซึ่งทางลูกชายก็บอกมาก่อนหน้านี้ว่านายกสมพงศ์เนี่ยท่านรักของท่านมาก
ค่ะนะเหรียญเสด็จพ่อรอห้ารุ่นปราบพ่อเนี่ยนะฮะ

ทางฝั่งญาติญาติและครอบครัวของผู้ตายก็บอกว่าก็จะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่
รวมทั้งทีมงานทุกคนในการค้นหากันต่อไป ค่ะ

ก็เข้าใจว่าเหตุชุลมุนวุ่นวายอาจจะกระดงกระเด็นไปที่ไหน
เพราะว่าช่วงที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย
โอ้โหทั้งห้าศพก็กระเด็นออกมานอกรถหมดเลย นะใช่ค่ะ